ประเด็นนี้ค่ะคือทีมข่าวของเราเนี่ยได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าว
บอกว่าอยากจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของดาบโบ้ ดาบโบ้ที่เนี่ยค่ะ
ดาบตำรวจวิสูจน์บุญเขียวเนี่ยค่ะที่ตอนที่นำตัวออกมาจากโรงพักขึ้นรถไปศาล
แล้วก็ตะโกนบอกว่าเดี๋ยวความจริงจะเปิดเผยเองใช่ไหมลักษณะประมาณนี้
แต่คนนี้ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของดาบโบ้
บอกว่าดาบโบ้เหมือนกับเป็นพ่อบ้านของสพเมืองนครสวรรค์
ดาบโบ้คนนี้สำคัญคือเขาจะรู้ทุกซอกทุกมุมของพื้นที่ในอำเภอเมืองนครสวรรค์
ไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่
แล้วดาบโบ้จะรู้ว่าใครคือผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่
ใครคือผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย
เมื่อไหร่ที่ถูกจับก็จะมีการรีดไถเงิน
แต่ถ้าผู้ต้องหาไม่ยอมก็จะข่มขู่
คมคู่ว่าถ้าไม่ยอมจะส่งตัวให้ผู้กำกับ
อย่างกรณีของนายมาวินผู้เสียชีวิตในคดีนี้ค่ะ
แหล่งข่าวของเราให้ข้อมูลในลักษณะนี้นะคะ
บอกว่าสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นผู้ค้ายาเสพติดที่พอจะมีเงิน
หรือเคยถูกจับมาก่อนเคยถูกรีดไถเงินมาก่อน
แล้วก็ถูกจับถูกรีดไถเงินอีกรอบหนึ่ง
แหล่งข่าวคนนี้บอกว่าเขาว่าเคยโดน
เคยถูกรีดไถเงินจากชุดจับกลุ่มศูนย์ห้า
แต่เขาโดนรีดไถเงินแบบเล็กน้อยอะห้าพันเขาบอกแบบนี้
เพราะว่าเขาถูกจับเสพกัญชาเมื่อหลายปีก่อน

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราโดนรีดไถ่เงินจากชุดศูนย์ห้าไปเท่าไหร่ยังไงคะ ของผมโดนไป ห้าพันบาทครับพี่ ครับก็คือก็ต่อรองเต็มที่ครับคือไม่มีเนี่ยครับครับแล้วก็ขู่แบบให้เรากลัว กลัวจะเสียชื่อเสียงกลัว ค่ะ
คือเป็นการรีดไถเงินแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีถูกต้องไหมคะ
ครับโอ้โหดอกโบนี่แหละครับตัวดีนะครับ
เอาตัวมาเนี้ยก่อนจะเข้าไปหาผู้กำกับใช่ไหมครับ ค่ะ
ตัวผู้ต้องหาหรือตัวใครที่เขาเอามา
เขาก็จะมาคุยกับพวกเขาก่อน
โดยที่ไม่มีผู้กำกับอย่างเงี้เขาก็จะขู่ว่าเดี๋ยวมึงคุยไม่รู้เรื่อง
แล้วกูอาจจะมีอีกคนนึงไปปั่นผู้กำกับ
มันหนักอะไรอย่างเงี้ยมันมีของเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนนี้ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของดาบโบ้
ที่เราบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นจำได้ใช่ไหมคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็แจ้งมาว่าดาบโบ้คนนี้ถือเป็นคนสำคัญ
จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลรายละเอียด
เกี่ยวกับพฤติกรรมของภูมิกับโจ้ได้ดีมาก
ที่ภูมิกับโจ้ตั้งขึ้นมาดูแลผลประโยชน์ภายในพื้นที่
แล้วก็แบ่งสายต่างทั้งสายยาเสพติด
สายรถดินสายบ่อนพนัน
ลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้แหล่งข่าวเราให้ข้อมูลนะคะ
ดาบโบ้เนี่ยเป็นเพียงเหมือนกับพ่อบ้านแม่บ้านสายหนึ่งอะค่ะ
ที่ดูแลผลประโยชน์ในเรื่องของยาเสพติด
มีตำรวจอีก สองถึงสาม นายที่ดูแลผลประโยชน์เรื่องอื่น
เรื่องรถดินเรื่องบ่อนการพนัน
ซึ่งเป็นการดูแลผลประโยชน์ให้กับผู้กำกับโจ้ค่ะ
จากข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มานะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าถ้าพ่อบ้านหรือแม่บ้านของตัวเองเนี่ย
สั่งให้รับผิดชอบดูแลผลประโยชน์สายไหน
ทุจริตแอบเก็บเงินไว้เองเก็บผลประโยชน์เอาไว้เอง
ส่งให้ไม่ครบแล้วรู้ไปถึงหูผู้กำกับโจ้เมื่อไหร่แล้วนะ
โอ้โหโดนทำโทษด้วยวิธีการต่างทุกคนก็เลยไม่กล้า
ไม่มีใครกล้าขัดขืนหรือขัดคำสั่งของผู้กำกับโจ้ค่ะ
เพราะเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวและโมโหร้ายค่ะ
นี่ค่ะแหล่งข่าวของเราให้ข้อมูลมาแบบนี้